คุณผู้ชมครับคำพูดที่ว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้งก็ไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว

ผู้หญิงคนนี้ไลฟ์เห็นบ้านตัวเองไฟไหม้ทั้งน้ำตามันทำอะไรไม่ได้
หมดเนื้อหมดตัวไปดูเลยครับ
มันล่ามมาสามเพื่อนแล้วค่ะ หมดเหลือยังล่ะค่ะ

หนูไฟใหม่ค่ะสองหลัง

ค่ะ

คือเธอก็บอกว่าไม่รู้จะพูดยังไง

บ้านหนูเพื่อนหนูก็คือบ้านหนู

คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเพลิงเนี่ยลามไปรวมเจ็ดหลัง

บ้านตัวเธอบ้านปู่ย่าตายายบ้านญาติญาติเนี่ยนะฮะ

เนี่ยฮะเพลิงไหม้แบบนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านม่วงกระชังหมู่สิบสี่นะฮะตำบลสวัสดิ์อำเภอโลนกทาที่ยโส
แต่ว่าในขณะที่เกิดเหตุไม่ได้มีคนอยู่
ไฟลุกลามเร็วมากแล้วก็ลุกท่วมตัวบ้านทั้งหลังเลย
แล้วก็ลามไปติดบ้านข้างเคียง
เนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้เขาปลูกติดกัน

ชาวบ้านก็ตื่นตกใจก็วิ่งหนีออกมา

เท่าที่สามารถจะหยิบได้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่หลังได้รับแจ้งก็มระดมรถดับเพลิง
ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
คันจากในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียง
เข้าไปช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงให้มันอยู่ในวงจำกัด
นะก็ฉีดกันอยู่สองชั่วโมงแล้วครับคุมเพลิงได้
หลังเพลิงสงบไปตรวจสอบเบื้องต้นบ้านเรือน

ขณะที่เกิดเหตุนี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่ว่านี่ฮะมันเหลือเป็นต่ออย่างนี้ครับ

แต่ว่าสาเหตุยังยังตรวจสอบอยู่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร

ไม่รู้ว่าแต่ละหลังนั้นเขามีของมีค่าอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
โดยเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ทราบว่า
เป็นบ้านเกิดของคุณมนแคนแก่นคูณ

นักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังด้วยนะครับ
และเมื่อช่วงเช้าคุณมนแคนพร้อมทีมงาน
ก็เลยลงไปดูช่วยเหลือบ้านผู้ที่ประสบภัย
แม้ไม่ใช่บ้านเขาแต่ก็เป็นบ้านเกิดเขา
เอาเสื้อผ้าเอาข้าวของเครื่องใช้ไปมอบให้เท่าที่จำเป็นในเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านม่วงกาซังก่อนเป็นการชั่วคราว
ระหว่างรอซ่อมแซมบ้านให้กลับมาใช้งานได้แล้วก็อยู่ได้ต่อไป